คุณพ่อถูกรถชนจนตาย
แล้วปรากฏว่าตำรวจเรียกรับเงินค่าทำคดี

กับค่าทำศพที่จะต้องได้ ห้าแสน

ทำคดีไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วเหรอคะ?

แล้วตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
นี่คือภาพเหตุการณ์วันที่เกิดอุบัติเหตุครับ

เอาหลักฐานเอกสารร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายไหมต้องรอด
หลังจากที่พ่อของเธอคือนายวอย

ถูกรถมอเตอร์ไซค์ชนท้าย

ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา

สภ.ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ

ไปแจ้งความกับตำรวจในพื้นที่

เลยยื่นข้อเสนอขอแบ่งเงินค่า

กับค่าทำศพที่จะได้ห้าแสนเนี่ย

ผมขอ สองแสนห้าหมื่น แล้วจะรีบทำเรื่องให้จบ
จะได้เงินประกันภายใน สาม วัน เจ็ด วัน

แล้วแบบนี้มันควรจะเกิดขึ้นกับเธอไหมเนี่ย
เงินที่ขอมามันมากเกินไป

เธอไม่รับเงื่อนไขนี้ครับ

เงินประกันจนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาสามเดือนครับ

คุณยังไปเบียดเบียนเงินส่วนนี้อีกเหรอ แล้วเธอก็บอกว่าเธอมีหลักฐานครับเนี่ยฮะคลิปเสียงต่างๆแล้วก็
แชทข้อความ ล่าสุดวันนี้นักข่าวไทยรัฐทีวีครับเดินทางไปที่บ้านผู้ตาย ก็ไปเจอกับ ยายแดงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ยายแดงนี่ก็เป็นเมียของตาหวอยนะครับเป็นเมียผู้ตาย นั่งพูดคุยแล้วก็ เอามือลูบไปที่รูปของตาหวอยอะ อืม

ก็อยากจะให้ได้เงินประกันเร็ว

ขอเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ช่วยให้ได้เงินประกันเร็ว ขอได้เงินประกันเร็วๆทำบุญหาเจ้าเด้อตาเอ้ยสาธุ ได้เร็วๆเด้อตาเด้อ เพิ่นก็มาหาวัดบ้านวัดซองเรือทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งนักข่าวแล้วสาธุได้เร็วๆนี่ เจ๊แดงบอกว่าที่ผ่านมา

แล้วเงินก็ยังไม่มีหนี้ก็ยังไม่ใช้
เล่าไปก็ร้องไห้แบบนี้ครับ
อกจากนี้สงสารลูกครับ
ลูกสาวทำงานอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์
วิ่งไปวิ่งมาประจวบบุรีรำ

มาขอความช่วยเหลือเพจสายใหม่ต้องรอดใช่ไหมฮะ

เพื่อจะขอรับเงินประกันพรบห้าแสน สี่ครั้งแล้วนะครับ

เพราะว่าขาดหลักฐานจากตำรวจเพื่อจะไปยื่นให้กับทางประกัน
ตอนนี้ถูกทวงหลายครั้งแล้ว
ก็ได้แต่บอกว่ารอเงินประกันก่อน
เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือ
ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีครับ
ธุมันโดนแล้วสามเดือนแล้วนะ ยายก็ภาวนาอยู่คืนอยู่ ได้เงินนี่แล้วอยากได้เงินก็นั่งสมาธิพอ เพราะว่ายายไปเข้าวัดหกปีแล้ว ปฏิบัติธรรมน้ำเพิ่นนะจ๊ะ เข้าวัดจำศีลนะจ๊ะวัดบ้านเฮาเนี่ย ยายนะ ยังรักจนจ้อยหมดแล้ว ภาวนาว่าไงครับ อืมอืม อืม อืม ยายภาวนาว่าไง ยายได้ยายได้เร็วๆเนี่ยนะไปปั๊บไปปั๊บ
ตะวอยเอ้ยอย่างไงลำบากกับลูกสาวแล้ว

ผู้กำกับการสภ.ลำปลายมาศที่บุรีรัมย์นะครับ
ผู้กำกับบอกว่าจะตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบ

ยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแน่นอน
และถ้าหากตรวจสอบพบว่ามีฝ่ายใดกระทำความผิด
ก็จะมีบทลงโทษตามกระบวนการอย่างแน่นอนนะฮะ

ล่าสุดครับผู้การจังหวัดบุรีรัมย์
มีคำสั่งย้ายพนักงานสอบสวน
ยศร้อยตำรวจเอกไปปฏิบัติหน้าที่
ที่ตำรวจภูธรบุรีรัมย์แล้วนะครับ
จนกว่าจะมีกระบวนการสอบเสร็จสิ้น

ทันทีที่มีคำชี้แจงมีความคืบหน้า
บทสรุปของเรื่องนี้จะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ